มาดูเรื่องของน้องไทเกอร์ค่ะเด็กผู้ชายอายุสามขวบนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าพบศพเด็กผู้ชาย
ลอยอยู่ในน้ำกลางทุ่งนานะคะที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรียุธยา
ก็ได้มีการตรวจสอบพบว่าน้องไทเกอร์ออกจากบ้านมากับแม่
ที่จังหวัดนนทบุรีออกมาสี่วันแม่กลับไป
กลับไปคนเดียวลูกไม่กลับไปด้วยก็มีการตรวจสอบที่ตัวแม่นะคะ
พบตัวรถไฟไปอำเภอภาชีก็เลยนำตัวแม่เนี่ยไปสอบปากคำ
วันแรกแม่ยังพูดจาวกวนไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะค่ะ
แม่ติดเหล้าด้วยชอบดื่มเหล้านะคะแต่สุดท้ายพอพาแม่ไปชี้จุดต่าง
เออพาลูกไปไหนจุดไหนยังไงบ้างสุดท้ายยอมรับสารภาพนะ
ว่าลูกเสียชีวิตเพราะตัวเองคือเป็นความประมาทของตัวเอง
เพราะว่าตัวเองนั้นเมาด้วยนะคะมาดูเรื่องนี้นะคะต้องย้อนกลับไป
ตั้งแต่ช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะ สิบแปด ตุลาคม ตำรวจสภ.ภาชี
พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์ระดมกำลังค้นหาเด็กชายวัยสามขวบ
จนถึงสิบเอ็ดโมงก็ไปเจอศพค่ะน้องไทเกอร์เด็กผู้ชายวัยสามขวบคนนี้ที่หายไป
เสียชีวิตในสภาพลอยอืดใส่เสื้อสีแดงไม่สวมกางเกง
อยู่ที่บริเวณชายนาพื้นที่หมู่แปดตำบลหนองน้ำใสอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลดอนย่านางค่ะผู้ใหญ่ประเมินสอดส่องกิจ
ผู้ใหญ่ประเมินเป็นคนพบศพคนแรกนะคะทางผู้ใหญ่เขาก็แจ้งตำรวจ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบแล้วก็ไปพบศพน้องไทเกอร์
ป้อมจุดตรวจของตำรวจสพพาชีริมทางรถไฟนะคะ
พ่อและอาของน้องไทเกอร์ไปแจ้งเอาไว้ว่าน้องไทเกอร์หายไปกับแม่
ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ที่ตัวแม่เนี่ยมีตัวรถไฟไปอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีธุยา
พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็มีภาพนี้ค่ะ
บันทึกภาพเอาไว้ได้แม่กำลังจูงมือน้องไทเกอร์นะคะ
แล้วก็ไปแกะรอยตามเส้นทางระดมกำลังเจ้าหน้าที่ค้นหา
คือหากันตั้งแต่กลางดึกของวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
มาจนถึงเช้าของวันที่สิบแปดตุลาคม
ไปเจอรองเท้าแตะของน้องไทเกอร์ก่อนค่ะ
แล้วก็เจอรองเท้าแตะของแม่เด็กตกอยู่ในป่ากก
ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะมาแจ้งว่าพบน้องไทเกอร์กลายเป็นศพนะคะ
ตอนแรกเจอรองเท้าแตะแบบนี้สองคู่อยู่ในป่ากกนะคะ
คือของแม่คู่หนึ่งของน้องไทเกอร์คู่หนึ่ง

สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน
แพทย์โรงพยาบาลภาชีนำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านที่พบศพน้องไทเกอร์เป็นคนแรกอะค่ะ
ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าได้ไปช่วยเจ้าหน้าที่ค้นหานะคะ
ตอนแรกไม่เจอพอเช้าวันที่สิบแปดตุลาคม
กำลังไปตัดย่าในแปลงนาอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบศพแล้วค่ะ
จู่เห็นศพเด็กผู้ชายนอนหงายอยู่เป็นที่รุ่มมีน้ำอยู่ด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านคนที่พบศพน้องไทเกอร์เป็นคนแรกค่ะ
ช่วงกลางคืนเราหากันมารอบหนึ่งแล้วนะฮะหาบริเวณนี้เหมือนกัน
แต่ทีนี้ไม่ได้เดินเข้ามาทางชิดทางทางริมทางทางที่เจอศพนะครับ
พอวันรุ่งขึ้นผมก็หาเริ่มหาก็ตั้งแต่เช้า พอช่วงสายสายก็ยังไม่เจอ
ทีนี้ผมก็มานาจะมาตัดย่าทีนี้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขายังหาอยู่
ผมก็เลยเอกใจว่าแถวนี้ยังไม่ได้ลงมาหาผมก็เลยเดินลงมาคนเดียว
ก็เดินมากะว่าจะเข้ามาดูในบ้านล้างนี้นะฮะ
ก็บังเอิญพอเดินมาถึงสัก ห้าหกเมตรก็เห็นเด็กนอน นอนในสภาพหงาย
กินไม่มีครับเพราะว่ายังยังไม่ถึงกับเปื่อย
ผู้ใหญ่ประเมินบอกว่าส่วนตัววิเคราะห์แบบนี้นะคะว่าน้องไทเกอร์เด็กผู้ชายอายุสามขวบ
ไม่น่าจะเดินเข้าไปตรงจุดนี้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เดินเข้าได้สองทางนะคะ
ทางแรกเดินมาจากฝั่งถนนผ่านแนวคันนา สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
ทางที่สองเป็นเส้นทางที่ต้องเลาะมาตามทางรถไฟ
ผ่านป่ากกมาที่จุดนี้เส้นทางที่สองเป็นเส้นทางที่เดินเข้าไปยากมาก
หลังจากเจอศพน้องไทเกอร์ตำรวจควบคุมตัวแม่เอาไว้ค่ะ
แม่เนี่ยอายุสามสิบสี่นะคะควบคุมตัวไว้ที่สภ.ภาชี
ก็มีการสอบปากคำตลอดทั้งคืนเมื่อคืนที่ผ่านมา
จนวันนี้ช่วงสายสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็คุยกับพ่อของเด็กด้วยนะคะ
ระหว่างสอบปากคำแม่ของเด็กบ่นปวดหัวตลอดเวลา
แล้วพ่อของเด็กก็เหมือนพยายามถามถามแม่เด็กว่าฆ่าลูกไหมฆ่าลูกหรือเปล่า
ตัวแม่เด็กไม่ยอมตอบแล้วก็พูดจาวกไปวนมา
แต่ตอนแรกเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำร้ายลูกไม่ได้ฆ่าลูกนะคะ
เบื้องต้นปฏิเสธอยู่ตลอดเลย ยังไม่ได้มีการรับสารภาพอะไรตอนแรกนะคะ
แล้วก็ไม่ยอมบอกด้วยว่าลูกเสียชีวิตยังไง
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปชี้จุดที่อยู่กับลูกเป็นครั้งสุดท้าย
คุมตัวไปชี้จุดในฐานะพยานก่อนนะคะ
การชี้จุดก็เริ่มไปจากบริเวณสถานีรถไฟภาชีที่แม่เด็กอ้างว่า
พาลูกชายไปซื้อตัวรถไฟนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์
กลางทางเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศชี้จุดตรงจุดนี้กันก่อนค่ะ

เปื้อนอึ ตัวเปื้อนอึ

คือวันนี้ชี้จุดทั้งหมดเนี่ยเก้าจุดนะ

ก็เราทำเป็นภาพจำลองเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับ

ตามคำให้การของแม่เด็กที่ยืนยันกับตำรวจนะครับ

เมื่อซื้อตัวรถไฟเสร็จแล้ว

เดินไปตามถนนคอนกรีตข้างทางรถไฟ
ระหว่างทางน้องไทเกอร์เกิดปวดท้อง
แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับถ่ายใส่กางเกงด้วย
แม่ก็เลยจับถอดกางเกงทิ้งกลางทาง
แล้วก็พาเดินต่อไป
ก่อนจะพาลูกแวะเล่นเครื่องเล่น
ในสนามเด็กเล่นข้างทางนะฮะ
จากนั้นแม่ก็พาลูกเดินเลาะขึ้นมาตามแนวทางรถไฟ
ก่อนจะเดินเข้าไปในป่ากกข้างทางรถไฟ

ซึ่งแม่ให้การว่าขณะนั้นในป่ากก มีน้ำขังสูงประมาณหัวเข่า

อ้างว่าพลัดหลงกับลูกชายในจุดตรงนี้ที่เป็นป่ากก
เมื่อตามหาลูกไม่เจอก็เลยเดินลัดป่ากกไปนะครับ

ก่อนจะเดินไปถึงบริเวณชายนา
ซึ่งเป็นจุดที่พบศพเด็ก
จนเดินเลาะออกไปตามคันนาที่เชื่อมกับถนนทางออกนะฮะคือแม่เด็กเขาอ้างว่าพลัดหลง

ก็ผ่านจุดที่มีคนไปเจอศพลูกตัวเองนั่นแหละนะครับ ค่ะ
ซึ่งหลังจากแม่เด็กเดินออกมาตามทางถนน
ก็ได้เดินไปที่ร้านค้าปากซอยโคกระถิ่นนะครับ
ก่อนจะเดินข้ามถนนไปที่ร้านค้าอีกฝั่งหนึ่ง
ประจวบเหมาะกับร้านค้าแห่งนี้มีกล้องวงจรปิด
ที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ช่วงเช้าของวันที่สิบหกตุลาคมเอาไว้ได้นี่ฮะ
เป็นจังหวะที่แม่เด็กเนี่ยเดินเข้าไปในร้านค้า
ตามที่ท่านผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนะฮะ
ร้านนี้คุณป้าเจ้าของร้านเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
วันที่เห็นแม่เด็กเดินเข้ามาในร้านนะครับ
สักพักป้าก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วมีตังค์ไหม เขาก็ตอบว่าไม่มีตังค์ป้าก็บอกว่า งั้นก็กินไม่ได้หรอก
ไปเขาบอกมาหาเด็กเด็กอะไรเราบอกเด็กมากับแม่บอกขอดูลูกผู้หญิงหน่อยสิเหมือนเหมือนคนที่มาเมื่อวาน
วันที่สิบหกตอนเช้าไหมพอมาดูก็ใช่จริงจริง
สงสารเด็กเนอะ สงสารมากเลย นอนไม่หลับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ
ชาวบ้านในระแวกพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
คือเป็นไปไม่ได้แน่ที่เด็ก
คือเด็กที่เล็กแบบนี้เนี่ยนะ
จะเดินเข้าไปในป่ากกเพียงคนเดียว
ทุกคนต่างเชื่อว่าแม่ของเด็กเป็นคนพาลูกเข้าไป
แล้วโดยปกติแล้วป่ากกบริเวณนี้เป็นป่ารก

ยังไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปเลย หลังจากแม่เด็กเดินออกมาจากร้านค้านะครับ ก็เดินเลาะไปตามริมถนน ก่อนจะไปแวะ

หลังจากนั้นก็ไปเจอกับวินจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตรก็ไปพูดคุยกับ
จักรยานยนต์รับจ้างที่เจอแม่ของเด็กด้วย
ผมไปส่งผู้โดยสารพอดีรถไฟมันเข้า

ตรงเลยเลยจุดที่ผมเจอเขาไปหน่อยหนึ่ง

แล้วเขาก็ขึ้นคล่อมรถผมแล้วเขาก็บอกว่า

พี่ที่นี้มันเป็นภาชีมันไม่ใช่นนทบุรี

มอมแมมนะพี่มอมแมมแล้วก็รองเท้าไม่ใส่
เนื้อตัวก็มีแต่รอยแผลที่เป็นพวกยาก

เต็มไปหมดเลยเป็นริ้วเต็มเลยอะพี่
แอลกอฮอลนี่ไม่มีกลิ่นนะพี่

พูดอยู่นะครับเขาไปนั่งไปนั่งอยู่ที่วินมอไซค์อะ
เขาก็ยังบอกว่าอยากกลับบ้านคิดถึงลูก

พวกผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นพี่ก็เดินไปหาตำรวจที่ป้อมตำรวจแล้วกัน

แต่เขาไม่ได้บอกว่าลูกเขาอยู่ที่ไหน

รู้สึกตำรวจก็จะซื้อตัวรถไฟให้นะ
แล้วก็ให้นั่งกลับบ้านไปที่ปากเกร็ดนนทบุรี

พันธุ์ตำรวจเอกสง่าสรรญานนท์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีธุยาบอกว่า
แม่เด็กให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะ
ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับแล้ว
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
สำหรับลักษณะการกระทำโดยประมาทของแม่เด็ก
น่าจะเป็นลักษณะของการฉุดกระชากลูก
รวมไปถึงสาเหตุที่แพทย์ระบุว่าเด็กจมน้ำเสียชีวิต
ก็ชี้ชัดว่ามูลเหตุเกิดขึ้นจากการกระทำของแม่
ก็เชื่อว่ามีน้ำหนักให้สารอนุมัติออกหมายจับ
หลังจากนี้ก็ต้องคุมตัวแม่เด็กสอบปากคำอย่างละเอียดในฐานะผู้ต้องหานะคะ
ตามรายงานข่าวบอกว่า ล่าสุดแม่เด็กยอมรับสารภาพแล้วค่ะ
ว่าเป็นคนลงมือฆ่าน้องไทเกอร์สาเหตุเพราะไม่มีเหล้าดื่ม
พอไม่ได้ดื่มเหล้าก็เลยหงุดหงิด
ดื่มเหล้ามานานหกปีแล้วถ้าไม่ได้กินจะเบลอมีอาการสั่น
ถ้าได้กินนิดหน่อยก็จะไม่เป็นไรก็จะหาย
ก็ต้องเตรียมนำตัวส่งแม่ของเด็กไปตรวจสภาพจิต
ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะ
ซึ่งส่วนผลชนสูตรศพของน้องไทเกอร์เนี่ย
ทางนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดปฐุมธานีบอกว่าน้องไทเกอร์เสียชีวิต
จากการขาดอากาศหายใจ
ภายในหลอดลมมีดินโครนอยู่ด้วยซึ่งเกิดจากการจมน้ำ
ก็สอดคล้องกับจุดที่พบศพของน้องไทเกอร์
จุดนั้นมีน้ำขังลึกประมาณเมตรครึ่งนะคะ
ผลชนสูตรนี้เป็นเพียงเบื้องต้นเท่านั้น
เดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกหนึ่งเดือน
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอผลการชนะสูตร
ศพของน้องไทเกอร์อย่างละเอียดนี่แหละค่ะ
ก็จะมาพิจารณาในเรื่องของการดำเนินคดี
ว่าจะมีการดำเนินคดีอย่างไรหลังจากนี้ต่อไป
เพิ่มเติมข้อหาต่างเหล่านี้หรือเปล่านะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าลูกอีกคนนึง
ของครอบครัวนี้อายุห้าเดือนก็เสียชีวิตด้วย
คือเป็นเพราะว่าทางสามีอะค่ะนายบุญมีเนี่ยนะคะ
ก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
ตัวเองเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งคนนอกจากน้องไทเกอร์นะ
แล้วลูกเนี่ยอายุห้าเดือน
ให้ภรรยาเนี่ยเลี้ยงลูกอยู่ด้านบน
ตัวเองอยู่ข้างล่างภรรยาอุ้มลูกลงมา
แล้วอยู่ดีมาบอกตัวเองว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ทีนี้ทางผู้สื่อข่าวก็ถามตำรวจว่า
มันเป็นลักษณะเดียวกันกับน้องไทเกอร์หรือเปล่า
เพราะว่าเป็นลูกของสามีพระยาคู่นี้เหมือนกัน
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะ
เพราะว่ากรณีเด็กวัยห้าเดือนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้

ทีนี้ทางตัวพ่อของน้องไทเกอร์
หรือว่าสามีของผู้หญิงคนนี้ที่ก่อเหตุ
ก็บอกว่าถอดใจเลย

ภรรยาคนนี้เสียลูกไปสองคนแล้ว
ถ้าครั้งนี้กรณีน้องไทเกอร์เนี่ยภรรยาทำผิดจริงนะ
ก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมายไปได้เลย
ถอดใจแล้วจริงเนี่ยค่ะ อ่าก็
ตัวแม่เด็กนี่อายุสามสิบสี่ปีนะฮะ
พ่อนี่อายุสี่สิบสาม
วันนี้พ่อของน้องไทเกอร์ก็เอาเสื้อผ้าชุดโปรดของน้องไทเกอร์
นำเอกสารประจำตัวไปขอรับศพลูกนะครับ
พอเข้าไปเห็นศพลูกนี่
พ่อบอกว่าตกใจมาก
คือแทบจำไม่ได้นะคือแทบจำลูกไม่ได้เลยนะครับ

ตอนนี้น้องไทเกอร์ก็เป็นลูกชายที่เหลือเพียงคนเดียว
เป็นลูกที่รักมากนะครับ

มีนิสัยน่ารักช่างเอาอกเอาใจพูดเก่ง
ไม่คิดว่าจะมาจากไปเร็วขนาดนี้นะครับ
ด้วยวัยเพียงแค่สามขวบนะครับ
จากนี้ก็ยังบอกว่าวันเกิดเหตุมีคนโทรมาบอกว่า
เห็นภรรยาเนี่ยจูงลูกชายออกจากบ้านไป

จนกระทั่งภรรยาอยู่ดีก็กลับมาบ้านวันที่สิบหกตุลาคม
แต่กลับมาคนเดียวลูกไม่ได้มาด้วย
ถามภรรยาภรรยาก็ตอบคำถามแบบวกไปวนมา
มีอาการเหมือนกับคนประสาทหลอน
คิดว่ามีคนในครอบครัวหรือว่ามีญาติจะมาทำร้าย
จากนั้นเขากับญาติก็ช่วยกันเค้น
เค้นจนได้ความว่าพอออกจากบ้านไปแล้ว
นนทบุรีเนี่ย ก็ตั้งใจจะไปสุรินทร์บ้านเกิด
เพราะว่าเขาเหมือนกับมีปัญหาอะไรกันอย่างนี้
ก็จะเอาลูกหนีไปสุรินทร์บ้านเกิดแล้ว
แต่ว่า พอออกจากบ้านไปภรรยาก็ไปขึ้นรถไฟที่ย่านรังสิต
ด้วยอาการประสาทหลอนหรือว่าจะมึนเมาก็ไม่รู้

ก็เลยพาลูกลงรถที่อำเภอพาชีพระนครศรียุธยา
แล้วก็พาลูกเดินเข้าไปในพงหญ้า
จนมีคนมาพบลูกกลายเป็นศพ
ฝ่ายของสามีบอกว่า อยู่กินกับภรรยาคนนี้มาประมาณแปดปี
โดยปกติแล้วภรรยาก็ไม่ได้มีนิสัยโหดร้ายหรือว่าเกรี้ยวกราดอะไรนะ
แต่ว่าชอบดื่มเหล้าพอเมาแล้วมักโวยวายนิสัยเปลี่ยน
ถ้าเสร็จเรื่องเสร็จราวอะไรเรียบร้อยแล้ว
ไม่ว่าจะไปหาหมงหาหมออาการทางจิตประสาทจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ยังไงเนี่ยนะ
เอาเป็นว่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขอแยกกันแน่นอนไม่อยู่ด้วยแล้ว
เป็นแค่ช่วงวันเสาร์วันนั้นน่ะคือเขาปกติมาก นะ คืออยู่กันกับพี่มันก็คือแบบคนทั่วไป
ก็ไม่มีอะไรก็ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเฉพาะวันเสาร์ เขาติดเขาติดเหล้าอะไร น่าจะใช่
ทั้งจะติดเหล้าด้วยเรื่องเครียดในเรื่องส่วนตัวอะไรเนี่ยนะ

ใช่ไหมวันที่อะไรน่าจะหกถึงป่ะ
ประมาณสักสองทุ่มได้เลยแหละประมาณเนี้ยนะน่าจะใช่วันที่สิบหก ก็ถามว่าลูกไปไหน พี่ไม่เห็นลูกลูกไม่ได้มามีแต่ตัว ใช่ไหมเขาถามหาลูก เขาบอกว่าลูกอยู่กับพี่

ใจพี่มันก็คือไม่ดีไม่เห็นลูกแล้วอะพี่ก็ต้องตามหาลูกใช่ไหม
ก็เค้นถามว่าไปมาจากไหนอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่า มาลงรังสิต
เขาว่าอย่างนี้คือว่าเขาก็บอกมาลงรังสิตแล้วนั่งวินมอเตอร์ไซค์
มาลงที่บ้านแต่ผมก็ไปถามว่าวินมาจากไหนบอกรังสิตเออก็แน่นอนถูกต้องเขานะ
แค่นั้นคือพอเดี๋ยวนั้นผมก็ถามคือเอาลูกก่อนคิดถึงลูกเป็นห่วงลูกมาก
การคือไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะ ก็คงจะไม่ละมั้ง คือมันเป็นอย่างนี้แล้วโอ้โห
เขามีอะไรอย่างเงี้ยคือลูกเต้าลูกก่อนเขาก็มีอยู่แต่พี่ก็ไม่คิดก็จะส่งให้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคือขอให้แยกกันอยู่
พี่ก็คืออยากจะให้ลูกไปที่ดีที่เกิดขอชาติหน้ามีจริงก็ให้เป็นพ่อลูกกันใหม่เนาะ
คือชาตินี้เขาทำบุญมาแค่นี้ วาสนาเราทำได้แค่นี้ก็ไม่ว่าแล้วก็พี่ก็ทำใจแล้วล่ะ
แต่ก็ต้องนานหน่อยนอกกว่าจะลืมได้เพราะเด็กคนนี้เป็นลูกหัวแก้วโอ้โหรักมาก
แต่พึ่งคนนี้คนเดียวนะเพราะเด็กคนนี้กำลังแบบกำลังพูดจาแบบ ช่างพูดแล้วนะ
คิดว่าน่าจะแบบเมาแล้วจุงลูกข้ามน้ำแล้วลูกขึ้นไม่ไหวอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาก็หลุดออกมาว่าวันที่เขากลับมาวันที่สิบหก
พอกลับมาก็หลุดมาว่าเขาตกป่อปือแล้วลูกขึ้นไม่ได้
ถามเขาก็บอกเขาบอกว่าลูกขึ้นไม่ได้แต่ผมก็ไม่กล้าพูดให้ใครฟัง

ครเล่นอะไรด้วยที่ร้านเพราะผมขับแม่โคก็ชอบแม่โค เขาเป็นเด็กดีไหมอะเด็กนิสัยน่ารักไหม ก็ดีน่ารัก หน้าตาก็น่ารัก

หนีมาก็ตอนบ่ายเขาก็ยังพาลูกไปเล่นกับพ่อเขาอยู่เลย
ผมก็เห็นผมก็ยังว่าเลยว่าเด็กจะเล่นอยู่นี่จะดึงกลับไปทำไม

แล้วกับตัวแม่เขา ไปดิ
อยากให้ไปอยู่ที่อื่นเลยครับไม่อยากเห็นหน้า

ตอนนี้ก็ปล่อยเป็นเรื่องของ

เราก็ไม่อยากวุ่นวายด้วยแล้ว

ใช่มันเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลย ไม่น่าจะเป็นแม่คนด้วย
ญาติญาติก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยแม่ของน้องไทเกอร์ก็จะชอบทำร้ายร่างกายน้องไทเกอร์นะคะ
ฉุดกระชากลากถูเวลาที่ไม่ได้ดั่งใจก็จะกลายเป็นเหมือนมีอารมณ์ร้ายฉุนเฉียวเนี่ยค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอรับสารภาพแล้วก็อ้างว่าทำไปโดยไม่มีสติเพราะว่าตัวเองติดเหล้า